ติดตามไทยรัฐจอบประเด็นกันต่อช่วงนี้มาที่เรื่องของปัญหาผลกระทบทางธรรมชาตินะครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์สั่งปิดเกาะตาชัยอย่างไม่มีกำหนดนะครับ
หลังจากนักท่องเที่ยวล้นส่งผลกระทบต่อแนวปาการัง
ส่วนเกาะไก่จังหวัดกระบีนั้นตอนนี้มีกำลังฟอกขาวกว่าร้อยละแปดสิบ
สภาพของปากการังบริเวณเกาะไก่จังหวัดกระบี
ที่กลายเป็นปากการังฟอกขาวถึงร้อยละแปดสิบ
เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น
แม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เคยเกิดปรากฏการณ์ครั้งรุนแรงมาแล้ว
แต่ตอนนั้นพบเพียงปากการังโค้ดไม่มีการฟอกขาว
เปิดเผยว่าได้เสนอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และพันธุ์ปิดการท่องเที่ยวบริเวณที่มีการฟอกขาว

เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์วิกฤตจึงจำเป็นต้องสงวนทรัพยากรทางทะเลไว้
เช่นเดียวกับนายทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
นักวิชาการทางทะเลและเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์ของอุทยาน
จะลงพื้นที่ไปสำรวจเพิ่มเติมอีกครั้งวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
และจะนำข้อมูลไปหารือกับกรมอุทยาน
ปิดพื้นที่ให้ปากการังได้ฟื้นตัวไม่เกิดการฟอกขาวเพิ่มเติม
ส่วนนายอิทธิฤทธิกิ่งเล็ก ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กล่าวว่าเห็นด้วยกับนักวิชาการทางทะเลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่เสนอให้มีการปิดแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับผลกระทบ
ขณะเดียวกันจะต้องสำรวจและวางแผนศึกษาข้อมูลอย่างชัดเจนว่า
จะต้องปิดระยะยาวหรือปิดเฉพาะช่วงฤดูมรสุมเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบด้านธุรกิจการท่องเที่ยวด้วย
เช่นเดียวกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันและหมู่เกาะสุรินจังหวัดพังงา
ที่จะประกาศปิดเกาะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี
แต่ปีนี้เกาะตาชัยซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
และเป็นเขตสงวนสภาพธรรมชาติตามแผนแม่บทการจัดการพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามัน
ได้ประกาศปิดโดยไม่มีกำหนด โดยเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
มีประเด็นเกาะตาชัยเกิดขึ้นและมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนเกาะจำนวนมาก
ทั้งที่เป็นเขตสงวน นอกจากนี้ยังมีการทิ้งสมอเรือลงแนวปาการัง
โดยเฉพาะปากการังสีน้ำเงินที่หายากเสียหายเป็นบริเวณกว้าง
กรมอุทยานจึงจัดระเบียบจุดดำน้ำปิดร้านอาหารบนเกาะ
จัดตั้งคณะกรรมการสำรวจความเสียหายและควบคุมกิจกรรมให้เหมาะสม
แม้แผนแม่บทจะระบุว่าให้มีการขึ้นบริเวณชายหาดได้จำนวนน้อยคน
แต่ปากการังน้ำตื้นยังเสียหายแสดงว่ายังไม่สามารถควบคุมได้
เกาะตาชัยเนี่ยเป็นเขตสงวนนะครับผมซึ่งรักษาสภาพของธรรมชาติ
ท่านอธิบดีท่านก็ได้มีประกาศนะครับจากกรมออกมาว่า ต้อง
ปิดก่อนนะครับ เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์นะครับ
แล้วก็ปรับปรุงฟื้นฟูอีกทีหนึ่ง

ได้โพสต์ข้อความชวนให้คนร่วมกัน
แชร์ภาพความทรงจำดีที่เกาะตาชัย
เพื่อเป็นการอำลาชายหาดที่งดงามระดับโลกแห่งนี้
รวมทั้งยังบอกว่าต่อจากนี้
คงไม่ต้องมานั่งเถียงกันเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์

จากนี้ธรรมชาติจะได้พักผ่อนไปอีกนานแสนนาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน